แต่อันนี้ค่ะเพื่อนย้ายไปอยู่อีกกลุ่มนึงไม่พอใจค่ะ
กลุ่มนักเรียนมสามแล้วคุณวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเลย
นัดมาเคลียร์กันทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละ
แล้วมันมีจังหวะที่อยู่ๆปิดไฟแล้วน้องผู้หญิงเอามีดแทงผู้ชายจนตายเลยค่ะ
คั่วหัวใจเด็กผู้ชายอย่างที่บอกไปเด็กผู้ชายเนี่ยร้องตะโกนออกมาบอกว่ากูถูกแทง
กูถูกแทง ร้องแล้วก็เดินออกมาได้สักพักหนึ่งนอนจมกองเลือดนะฮะ ใช่ค่ะ
ใช่ นี่คือตำรวจสพบ้านกรวดนะคะเขาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลบ้านกรวดว่า
มีเด็กแทงกันแล้วก็เสียชีวิตขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
น้องผู้ชายคนตายเนี่ยคือน้องออโต้นายภูมินวัยสิบห้าปีน้องอยู่ม๓
สภาพน้องโดนแทงตัดคั่วหัวใจด้วยมีดเล่มนี้ค่ะ
ตามเนื้อตามตัวน้องออโต้ไม่ได้มีบาดแผลอื่นนะ
แล้วคนที่ทำน้องออโต้เนี่ยก็คือเพื่อนของน้องออโต้นั่นแหละวัยเดียวกันเลยค่ะ ครับ
ปีนางสาวแจงซึ่งตำรวจก็คุมตัวมาก่อเหตุเอ่อ
มาสอบสวนนะคะมีอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุมาด้วย

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือน้องเองก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสี่
ทุ่มกลุ่มของหนูเนี่ยมาประมาณสิบคน
เคลียร์กับกลุ่มของออโต้ออโต้เข้ามาเจ็ดคนนัดกันตรงนี้เลย
สาลากลางหมู่บ้าน ก่อนจะคุยก่อนจะเคลียร์เนี่ย
มีเพื่อนไปปิดไฟให้หมดเลยนะแล้วหลังจากนั้นน่ะนะ
หนูกับออโต้มาอยู่ประจันหน้ากันแล้วออโต้จิกผมหนูก่อน อ่าฮะ
แล้วระหว่างนั้นนะคะคือออโต้เขาจิกผมเพื่อที่จะกระชากลงใช่ไหม
ทีนี้เพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงเลยได้ยินเสียงออโต้ตะโกนว่ากูถูกแทง
กูถูกแทงแล้วก็รีบออกจากสาราไปอะเพื่อนของน้องแจงเนี่ยนะ
อีกคนนึงก็ให้สัมภาษณ์ขณะที่อยู่กับผู้ปกครองด้วยเขาเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าออโต้กับแจงเนี่ยเขาคอมเมนต์กันมาตั้งนานแล้วอะสองสามปีแล้วคุณ
ใช่ตั้งแต่อยู่มหนึ่งกันนะ มีปัญหากันนะฮะ ใช่ค่ะ เออคือ เฟซบุ๊ก ก็มีการโพสต์แบบเออ
ด่ากันด้วยเจอหน้ากันก็ไม่พอใจกันแล้วถามว่ามาจากอะไรอะ
สาเหตุนี้มาจากกลุ่มเพื่อนของออโต้เนี่ยเขาย้ายมาเหมือนกับมาคบ
มาอยู่กลุ่มแจงแล้วทีนี้ออโต้ก็ไม่พอใจดิเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ย
แจงแย่งเพื่อนเราไปเหรอรู้สึกแบบนี้เลยตั้งใจจะนัดมาเคลียร์กัน
แล้วออโต้ก็ไม่คิดด้วยว่าแจงจะเอามีดไปแล้วแจงจะก่อเหตุไงคะ

เรื่องแย่งเพื่อนกันครับ ก็ ทาง คนเป็นธอมคนนั้นใช่ไหมครับ
ทีนี้เขาคบกับเพื่อนในกลุ่มหนูคนชื่อแจงครับ
แล้วแต่ว่าพวกเขาอยู่กลุ่มกับพวกที่ตายครับใช่
เมื่อก่อนที่เขาเล่นด้วยกันนะครับ ทางแจงก็แบบอดแล้วอดไว้แล้วอะ แล้วทีนี้แบบ อดไม่ไหวแล้วอะ
นี่เด็กผู้ชายเล่าให้ฟังนะเราต้องดัดเสียงน้องเขาสักนิดหนึ่งนะครับ
น้องเขาก็สรุปให้ฟังง่ายก็คือแจงซึ่งเป็นมือแทงเนี่ย
ไปคบหากับธอมคนหนึ่งซึ่งธอมคนนี้เคยเป็นเพื่อนของออโต้
อยู่กลุ่มออโต้มาก่อน ใช่แล้วทีนี้แจงก็คบหากับน้องธอมคนนี้
ธอมเขาก็เลยมาคบหามาอยู่กับแจงอยู่กับเพื่อนแจง
สุดท้ายออโต้ไม่พอใจฮะตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องบาดหมางกันต่อเนื่องมาจนถึงมสามแล้วอะ
แล้วก็กลายเป็นออโต้โดนแทงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครอบครัวเองก็จัดงานศพให้น้องออโต้ที่บ้าน
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ
คุยกับคุณแม่ของน้องออโต้คุณแม่บอกว่าก่อนที่น้องออโต้จะเสียเนี่ยนะ
ตอนเช้าแม่กับออโต้ยังขี่รถสวนทางกับแจงอยู่เลย
ลูกยังบอกกับแม่อยู่เลยแม่เนี่ยผมมีเรื่องกับคนนี้
ก็เหมือนกับเป็นปัญหาเด็กที่ไม่พอใจกันคำเหม็นกันทะเลาะกันไม่ชอบหน้ากันนะคะ
แต่ตัวลูกแม่เนี่ยนะไม่ใช่เด็กเกเรเลย
คิดดูสิตื่นตีสี่มาช่วยแม่กรีดยางทุกวัน
แล้วพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แม่บอกแม่เสียใจมากนะ
แม่เพิ่งทำห้องนอนใหม่ให้ออโต้ได้แค่สามวันออโต้ได้นอนอยู่แค่นั้นเอง
ออโต้ก็เสียชีวิตแปลกเหมือนกัน
อย่างหนึ่งที่แม่พูดนะว่าแม่ทำห้องนอนใหม่ให้ลูก
แต่ออโต้เนี่ยนะแต่งห้องนอนตัวเองเป็นสีดำทั้งหมดเลย
อันนี้แม่ก็เลยโยงไปว่าจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
หลังจากก่อเหตุอะค่ะ ตัวน้องแจงอะคุณยังโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วข้อความที่น้องโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยน้องโพสต์เอาไว้บอกว่า
นี่เลยคำขอโทษคงมีไว้สำหรับเพื่อใช้ทำผิดครั้งต่อไป
นี่เอาจริงนะแม่ของออโต้เห็นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจว่า
การที่น้องฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยโพสต์แบบนี้ไม่สำนึกผิด
ไม่กลัวกฎหมายหรือเปล่าอันนี้แม่ไม่สบายใจมากๆนะคะ ครับ มันไม่สลดอะมันไม่ได้มีความเสียใจ มันไม่ไม่อะไรเลยอะแล้วจะมาทำไมอะในเมื่อเขาอย่างนั้นอะถ้าเขาแบบ สำนึกบ้างอะไรอย่างงี้มันก็ยังมองไปอีกมุมนึงใช่ไหมพี่อันนี้เขาไม่ได้สลด
วันที่น้องจะโดนแทงช่วงเช้า แม่หนูมีเรื่องขับรถสวนกันด้วยค่ะ พูดว่า

ผู้หญิงคนนั้นเขาก็หัวเราะแล้วน้องก็เลยสะกิดว่า

ก็เรื่องเด็กทะเลาะกันไม่ชอบขี้หน้ากันปกตินี่แหละ เนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะตัวน้องแจงเองเนี่ย
ก็ต้องโดนเรื่องของการทำร้ายร่างกายให้ผู้
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พกอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่ว่าน้องอายุเพิ่งเท่าไหร่เองนะคะ
เองก็ต้องส่งสารเด็กและเยาวชนดำเนินการต่อไปนะคะ